ไปดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของความไม่สบายใจเหมือนกันนะคะ
กรณีที่มีการไปยื่นตรวจสอบดารานักร้องนักแสดง
ที่มีการออกมาคอลเอาท์จำนวนหนึ่ง
ซึ่งวันนี้ล่าสุดแรปเปอร์สาวมิลลิ
ก็เดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาเรื่องนี้
แล้วก็เสียค่าปรับ สองพัน บาท
จบเรื่องของการใช้คำหยาบคายแสดงความคิดเห็น
หลังจากที่เธอถูกสอบนานสองชั่วโมงนะคะ
นี่แหละค่ะเป็นภาพในช่วงเวลาที่นางสาว
ดนุภาคณาธีรกุลหรือแรปเปอร์สาวมิลลิ
เดินทางเข้ารับทราบนะคะแจ้งข้อหาดูหมิน
โดยการโฆษณาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามเก้า
ผ่านการโพสต์ข้อความวิจารณ์การทำงานนายกและรัฐมนตรี
และรัฐบาลนะคะในช่วงโควิด สิบเก้า
ในทวิตเตอร์ส่วนตัวเผยแพร่สู่สาธารณะ
ตามหมายเรียกของสถานีตำรวจนครบานนางเลิ้ง
เมื่อวันที่เก้ากรกฎาคมที่ผ่านมา
ซึ่งนายอภิวัฒน์ขันทองประธานคณะกรรมการคตสเป็นผู้กล่าวหานะคะ
ตำรวจใช้เวลาสอบนานกว่าสองชั่วโมง
แล้วก็เปรียบเทียบปรับเป็นเงิน สองพัน บาทค่ะ
เธอบอกว่ายอมรับว่าโพสต์ข้อความจริง
เป็นการแสดงความคิดเห็นในนามส่วนตัว

ไม่ได้พุ่งเป้านายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียว
และยืนยันจะแสดงความคิดเห็นทางการเมืองต่อไป

ทำให้คดีอาญายกนะคะจบเรื่องการใช้คำหยาบคายแสดงความคิดเห็น

ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
มีไผ่ดาวดินนายจตุพัฒน์บุญพัฒนรักษา
และมวลชนกลุ่มหมู่บ้านทะลุฟ้า

ขณะที่ทนายความบอกว่า มิลลิดำเนินการทุกอย่าง
ตามกระบวนการของกฎหมายนะคะแล้วก็ยืนยันว่า
การแสดงความคิดเห็นอย่างสุจริตนั้นเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญ
ของประชาชนคนไทยค่ะ ถ้อยคำหรือข้อความในการสื่อไป

จากทุกช่องทางค่ะเธอบอกว่า
ทำให้ได้รับทราบถึงพลังบวกก็เลยพร้อมบวกแบบที่หนึ่งมากนะคะ
รู้สึกเสียดายที่ไม่มีโอกาสได้คุยกัน
หลังจากนี้ยืนยันจะทำในสิ่งที่ได้ทำมาตลอดต่อไป
ขอให้พวกเราสู้ไปด้วยกันและจะไม่ยอมแพ้ค่ะ